แต่ไปดูภารกิจหลักในการจะนำทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำก่อนนะครับ
นั่นคือการระบายน้ำในถ้ำหลวงนะครับ
นี่เป็นภารกิจที่กำลังเร่งทำกันอยู่ทุกวันทุกคืนนะครับท่านผู้ชม
วันนี้ผู้ราชการจังหวัดเชียงรายนายนรงศักดิ์โอสธนากร

หมายถึงวันนี้นะฮะคงลำบากนะครับ
แล้วก็ยังประเมินไม่ได้ด้วยว่าจะต้องใช้เวลาอีกกี่วันถึงจะพาออกมาได้
แต่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนยังทำงานอย่างเต็มที่ตลอดเวลา
แต่ก็จะต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าการนำทุกคนออกมาจะต้องปลอดภัย
ผู้ว่านโรงศักดิ์บอกว่าแม้เด็กจะมีร่างกายแข็งแรง
แต่ก็ยังไม่พร้อมจะดำน้ำออกมาตอนนี้
แต่หากสภาพร่างกายใครแข็งแรงแล้วพร้อมก็จะพาออกมาก่อน
ไม่จำเป็นต้องออกมาพร้อมกันทีเดียวทั้งสิบสามคนก็คงจะออกมาทีละคน
ส่วนการสอนดำน้ำเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ให้เด็กทดลองใส่หน้ากากเพื่อสอนหายใจแล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่ให้ลงน้ำเนื่องจากน้ำในถ้ำยังไหลเชี่ยว
แต่ถ้าไม่พร้อมหรือมีปัจจัยเสี่ยงก็จะไม่เคลื่อนย้าย
เซนติเมตรต่อชั่วโมง วันนี้คงลำบากนะครับอันนี้คือตอบตอบสำหรับวันนี้ก่อนนะครับ
ส่วนว่าจะกี่วันเนี่ยผมไม่ประเมินแต่ผมยืนยันว่าทุกคน
ทุกคนเต็มที่ตลอดนะครับทุกนาทีไม่เคยพักนะฮะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ เราจะต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เด็กทุกคนถึงจะได้ออกมานะครับเด็กทุกคนสิบสามคนไม่จำเป็น
ออกมาพร้อมกัน ใครพร้อมสถานการณ์พร้อม
แล้วตรงนั้นสำหรับเขาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะ
นั้นเราเราเราเราประเมินสถานการณ์ทุกวันทุกเวลาแล้วเราก็จะดูความพร้อม
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าถ้าไม่พร้อมหรือมีความเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงอยู่เราจะไม่ปฏิบัติการเคลื่อนย้ายเด็ดขาด
ภารกิจทุกเรื่องยังเดินต่อตามแผนเดิมหมดนะครับ การสูบน้ำก็ยังสูบอยู่เต็มที่เหมือนเดิม
อุปกรณ์การสูบน้ำ สูบน้ำตอนนี้มีสองจุดในถ้ำที่ต้องรีบเอาน้ำเดนจากถ้ำให้หมด
และข้างล่างเพื่อตามห้องออกมาให้น้ำเติมเข้าไป เรายังทำทั้งสองจุดอย่างสม่ำเสมอ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งทำอยู่นะครับคือการติดตั้งระบบสื่อสารในถ้ำหลวงนะฮะ
โดยเฉพาะการไปติดตั้งที่จุดเนินนมสาวที่ทั้งสิบสามคนอยู่ตอนนี้นะครับอ่า
หลายท่านอาจจะเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องโอ้โหไปติดตั้งให้โทรศัพท์หาพ่อหาแม่กันได้เลยเหรอ
คือไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่สะดวกขึ้นด้วย
ค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาติดต่อสื่อสารกับศูนย์บัญชาการที่อยู่ตรงโถงสาม
แล้วก็ปากทางเข้าถ้ำเนี่ยโอ้โหต้องลุยน้ำ จากเนินนมสาวออกมาแล้วก็สื่อสารอะไรกันเนี่ยมันลำบาก
เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าจะออกมาได้เมื่อไหร่ถ้ามีเครื่องมือสื่อสารกันได้มันก็ดีนะครับ
วันนี้ก็กำลังเร่งติดกันอยู่นะครับผู้ราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าเมื่อวานนี้เดินสายเข้าไปแล้วถึงสามแยกแล้วนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอเลยจุดสามแยกมาเล็กน้อยคุณเขียนมาสอนคือมันมีอุปสรรคน้ำมันเชี่ยวมันแรง
อุปกรณ์โทรศัพท์มันหล่นลงน้ำ เสียหายหมดเลยนะครับ
วันนี้ก็ต้องเอาของใหม่ไปทดแทนนะครับ เหลือระยะทางอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆก็จะถึงนะครับ
ว่าวันนี้จะติดตั้งเสร็จถ้าเสร็จก็จะให้เด็กได้คุยกับพ่อกับแม่เป็นครั้งแรก
หลังจากไม่ได้เจอหน้าไม่ได้พูดคุยกันมาสิบกว่าวัน
เมื่อวานนี้ระบบสื่อสายทางศาลที่ผมบอกว่าเราเอ่อ provide เข้าไป เดินสายเข้าไปจนถึงสามแยกนะครับ
แล้วตอนนี้ถึงสามแยกแล้วแล้วก็ลองที่จะติดโทรศัพท์ตรงแถวแถวเลยสามแยกมานิดนึง
แต่ปรากฏว่าอุปกรณ์โทรศัพท์ที่เอาเข้าไปตกน้ำจมน้ำนะครับ
แล้วแล้วก็เสียหายหมดนะครับตอนนี้ต้องหาทดแทนเข้าไป
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คงจะติดต่อสื่อสารยังไม่ได้
เราก็พยายามจะเอาของทดแทนและเดินสายเพิ่มเติมให้ ถ้าถึงตรงสามแยกก็จะถึงตรงเอ่อ
เกาะของน้องที่เขาอยู่อีกประมาณสักกิโลกว่านะครับก็คงจะใช้ความพยายาม
แต่อุปกรณ์สื่อสารต้องรีเฟสขอมาจากส่วนอื่น อืมทีนี้มาดูเรื่องของน้ำภายในถ้ำนะคะ
แน่นอนการสูบน้ำออกระบายน้ำออกทำต่อเนื่อง ครับ
แต่ทีนี้จะป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าไปในถ้ำเพิ่มเนี่ยจะต้องยังไงบ้าง
ความคืบหน้าเป็นยังไงนะคะ นายจงคล้ายวรพงศธรรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า
การทำฝ่ายปิดห้วยน้ำด้านทางตอนเหนือของถ้ำเนี่ยห่างไปประมาณสักสองกิโลเมตร
ปิดกั้นได้แล้วแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทีนี้ไม่มีน้ำจากห้วยไหลเข้าถ้ำละ
เนี่ยค่ะเขาทำแบบนี้ทีมสำรวจเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
กรมชลประธานทหารจากมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดเขาก็ไปออกลาดตระเวน
สำรวจทางด้านทิศใต้ของถ้ำ เห็นว่ามีน้ำจากลำห้วยผาหมี
ห้วยผาฮีไหลเข้ามาแล้วก็มารวมกันที่ลำห้วยใหญ่
คือห้วยมะกอกซึ่งเป็นเส้นทางเติมน้ำเข้าไปในถ้ำหลวงค่ะ
ทีนี้พอไปวัดปริมาตรน้ำที่ไหลผ่านต้นน้ำลงมาเนี่ยนะคะ
ระยะทางประมาณสองร้อยเมตรมีสองโพรง
ที่จะทำให้น้ำหายไปได้ครึ่งหนึ่งซึ่งคาดว่าน้ำที่หายไปไหลเข้าไปในถ้ำค่ะ
ตรงนี้มันไหลเข้าไปถึงครึ่งหนึ่งเลยนะจากน้ำต้นน้ำที่ไหลมา
คือสูบออกเท่าไหร่มันก็มีมาเติม ถูกเขาก็เลยจะทำแบบนี้นะคะ
เขาวางแผนทำฝ่ายปิดห้วยมะกอกวันนี้แล้วก็ทำบายพาสเส้นทางเบี่ยงน้ำสองร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่เขาจะร่วมกันกับชาวบ้านนะคะสร้างทางเบี่ยงน้ำห้วยมะกอกป้องกัน
ไม่ให้น้ำไหลเข้าถ้ำอันนี้ถ้าทำสำเร็จจะป้องกันได้
วันละประมาณหนึ่งหมื่นลิตรครับ
แนบกับถ้ำเนี่ยมันจะมีลำห้วยสองลำห้วยนะครับเขาเรียกว่าลำห้วย ผาหมีนะครับ
ลำห้วยหนึ่งนะครับแล้วอีกลำห้วยหนึ่งคือลำห้วยผาผาฮีนะครับ
ปรากฏว่ามันมาไหลรวมกันนะครับแล้วกลายเป็นลำห้วยใหญ่ก็คือห้วยมะกอกนะครับ
ซึ่งบริเวณเส้นสีชมพูตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากผ่านไปสักพักเนี่ยนะครับ
เราวัดปริมาตรน้ำเมื่อวานนี้ทางทีมชนประธานก็ไปช่วยเราวัดปริมาตรน้ำนะครับ
ปรากฏว่า จากจุดเริ่มต้นที่เขาวัดที่คิดว่ามีน้ำเยอะนะครับ
เลยไปอีกสองร้อยเมตรปรากฏว่าเราไปเจอโพงอีกสองโพงนะครับ
น้ำมันหายไปประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็บอกเพิ่มเติมนะคะว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนี่ยก็มีแผนฟื้นฟูสภาพแวดล้อม
รื้อฝ่ายทั้งหมดที่ใช้ชะลอน้ำแล้วก็ปรับปรุงระบบนิเวศให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ครับ
โพรงสามโพรงจากสิบสามโพรงที่ขุดลงไปเนี่ยก็จะอุดให้เหมือนเดิม อืม
แล้วก็มีแผนฟื้นฟูพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แต่เดี๋ยวจะต้องดูก่อนว่าจะให้นักท่องเที่ยวไปชมได้อะไรยังไงต้องพิจารณาก่อน ก็ต้องเอาให้เป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด นะนะ ใช่ ค่ะ
อ่า การพร่องน้ำก็ต้องไปพร่องน้ำจากทางปีกซ้ายปีกขวาของถ้ำทรายทองด้วยนะครับ
ก็เป็นจุดที่อยู่ใกล้ใกล้ถ้ำนะฮะใกล้ใกล้ถ้ำหลวง
พลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดบอกว่าตอนนี้ระดับน้ำลดลงมาก
หากฝนไม่ตกและการระบายน้ำแบบนี้จะทำให้น้ำในถ้ำลดลงได้เร็วขึ้น
ซึ่งที่สำคัญคือต้องขอบคุณประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รับน้ำที่ยอมเสียสละ
ช่วยกันเปิดทางน้ำให้โดยใช้ปั๊มพญานาคสี่ตัวที่สูบน้ำออกไปนะครับ
หลังจากน้ำลดแล้วพบถ้ำอีกหนึ่งแห่งกำลังส่งทีมเข้าตรวจสอบอยู่
เผื่อจะเชื่อมโยงกับจุดที่เด็กเด็กอยู่ได้ คือ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย

เชื่อมติดติดกันด้วยถ้ำเล็กถ้ำน้อยนะฮะ

แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเรื่องการเยียวยาให้กับชาวบ้าน

ก็ สามสี่ ตำบลตอนนี้นะครับที่เขาสำรวจนะครับ
ก็จะได้ประมาณไร่ละพันกว่าบาท
ใช่ค่ะรัฐบาลยืนยันว่าจะดูแลเยียวยาให้
แต่ถ้าเกิดมันเป็นการถูกท่วมในระยะยาว

เพราะมันต้องดูว่าจะระบายออกไปนานขนาดไหน
เขาเป็นแก้มลิงให้อยู่ไร่ละพันกว่าบาท
แต่ว่ารายละไม่เกินสามสิบไร่
อันนี้เป็นหลักการที่เขาเป็นหลักการเดิมที่เขามีอยู่แล้ว
ผมว่าเมื่อมันเป็นวิกฤตแบบนี้มันเจอแบบนี้เข้า

ต้องฝากรัฐบาลว่าเผื่อจะเพิ่มได้อีกไหม
ในการที่จะเพิ่มให้เขาให้มันมากกว่านี้หน่อย